คุณผู้ชมครับโศกนาฏกรรมสะเทือนขวัญคนไทยนะครับ
เมื่ออดีตตำรวจคลั่งยิงเด็กครูและชาวบ้าน
ในศูนย์เด็กเล็กที่จังหวัดหนองบัวลำพู
และได้รับบาดเจ็บอีกหลายรายนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาเมื่อวานนี้
คนร้ายคือสิบตำรวจเอกปัญญาคำราบ
อดีตผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม
สพนาวังจังหวัดหนองบัวลำพู
บุกเข้าไปในศูนย์เด็กเล็กอบตอุทัยสวรรค์
อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
ทำร้ายเด็กที่นอนพักกลางวันและคุณครูด้วย
เบื้องต้นในศูนย์มีผู้เสียชีวิต
เป็นเด็ก ยี่สิบสอง ศพ ครูอีก สอง ศพ รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ศพ
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุนะครับก็ยิงครูแล้วก็เด็กในศูนย์เด็กเล็กแล้ว
ได้ขับรถกระบะวีโก้สี่ประตูสีขาว
หมายเลขทะเบียน หกกไก่ททหกสี่เก้าเก้า กรุงเทพมหานคร
หลบไปที่ด้านหลังของศูนย์เด็กเล็กอย่างใจเย็น
โดยใช้เส้นทางบ้านท่าอุทัยห่างจากอบตไปประมาณสามกิโลเมตร
แล้วไปขับรถไล่ชนรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่ขี่อยู่จนพลิกคว่ำ
แล้วใช้ปืนยิงจนเสียชีวิต
แล้วหลบหนีไปที่บริเวณปากซอยคุ้มที่สามซอยประตูรังสรรค์บ้านท่าอุทัยเพื่อจะกลับบ้าน
ระหว่างทางเขายังขับรถชนรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน แล้วไปจอดรถนะครับลงไปยิงจนเสียชีวิต อีกหลายราย
จากนั้นผู้ก่อเหตุขับรถกระบะเข้าไปในซอยที่บ้านท่าอุทัย แล้วใช้น้ำมันราดแล้วจุดไฟเผารถจนไหม้หมดทั้งคัน
แล้ววิ่งเข้าไปในบ้าน ใช้ปืนยิงเมียและลูกชายเสียชีวิตที่กลางบ้าน แล้วยิงตัวเองตายตามรวมสามศพ
คุณผู้ชมครับโศกนาฏกรรมครั้งนี้เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิต สามสิบแปด ศพ มีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า
สิบ คน ส่วนปมเหตุพันตำรวจเอกจักรพัฒน์วิทยะท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนา
จะต้องขึ้นศาลเพื่อฟังคำตัดสินคดียาเสพติดที่ศาลจังหวัดหนองบัวลำพู

และก่อนหน้านี้สิบตำรวจเอกปัญญาหรือผู้ก่อเหตุ
เคยขอให้นายกอบตช่วยเหลือเรื่องการขอกลับเข้ารับราชการ
แต่ถูกปฏิเสธจึงโกรธแค้นจึงมาก่อเหตุ
ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กดังกล่าว
เรื่องนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญ
ที่จะต้องนำไปถอดบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยขึ้นอีกนะคะ
ดูบรรยากาศการแถลงข่าวเมื่อวานนี้หน่อยค่ะ
โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะคะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
ท่านก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นอดีตตำรวจที่ถูกไล่ออกจากราชการเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมทราบนะคะสาเหตุหลักๆเนี่ยก็น่าจะมาจากเรื่องของการ
เสพยาบ้าจนคุ้มคลั่งประกอบกับความเครียดด้วย
ที่วันนี้จริงตัวผู้ก่อเหตุจะต้องขึ้นศาลในคดียาเสพติดนะคะ
และอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุจากการตรวจสอบแล้ว
เป็นปืนส่วนตัวที่มีทะเบียนถูกต้องค่ะ
หลังจากนี้ตำรวจก็จะต้องดูรายละเอียดทุกด้านเลย
นำมาถอดบทเรียนทั้งเรื่องของการเข้าไปถึงจุดที่เกิดเหตุได้อย่างรวดเร็ว

ท่านก็ยอมรับนะว่าสถานที่เกิดเหตุอยู่ไกลจากโรงพัก
กว่าจะมีการแจ้งเหตุแล้วตำรวจเดินทางไปถึงเนี่ยมันก็ล่าช้า
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองฟังบรรยากาศการแถลงข่าวเมื่อวานหน่อยนะคะ
ครับซึ่งเราก็ทำให้รวดเร็วที่สุดแล้วเพียงแต่ว่าเรานำบทเรียนต่างๆในวันนี้มาดูว่าเราจะเพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างไรใครที่มีลักษณะของเป็นคนที่ติดยาและมีโอกาสคลุ้มคลั่งเนี่ยก็ต้องถูกเฝ้า

นี่แหละค่ะท่านก็ย้ำนะคะว่าจะต้องหามาตรการในการเฝ้าระวัง
โดยเฉพาะคนที่อาจจะมีพฤติกรรมแปลก
หรือว่าคนที่เสพยาคุ้มคลั่ง
จะได้เฝ้าระวังแล้วก็ไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำรอยอีกค่ะ
ผมเชื่อว่าเมื่อวานนี้คนไทยเราจะได้เห็นเนื้อหาของข่าวนี้ในทุกสื่อ
ในทุกช่องต่างประเทศเองครับคุณผู้ชมฮะ
นี่เขาชี้จุดว่าจังหวัดหนองบัวลำพูอยู่ตรงไหนของประเทศไทย
แล้วเขาก็เกาะติดมาตั้งแต่บ่ายตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ศูนย์เด็กเล็กในประเทศไทย
แล้วก็มี เด็กเล็กเสียชีวิตจำนวนมากเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยครับ
ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่ทั่วโลกเลยนะฮะ
ที่มีการกราดยิงแล้วเหยื่อเนี่ยเป็นเด็กจำนวนมาก
เกาะติดตั้งแต่ณตอนเกิดเหตุตามเวลาประเทศไทยจนมีการอัปเดตผู้เสียชีวิตว่า มากกว่า สามสิบ รายครับ
คนร้ายเป็นอดีตตำรวจที่ถูกให้ออกจากราชการก่อนลงมือปลิดชีพตัวเองปลิดชีพภรรยาและลูกเพื่อหนีความผิด
สื่อส่วนใหญ่เนี่ยระบุว่าเหตุกราดยิงที่ทำให้เกิดความสูญเสียเช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยในประเทศไทย
ถ้าย้อนกลับไปที่เคยเกิดขึ้นก่อนอันนี้คือเหตุการณ์ทหารนายหนึ่งที่แค้นใจผู้บังคับบัญชา
จนไปก่อเหตุในห้างดังที่โคราชผมเชื่อว่าคุณผู้ชมยังจำกันได้
ที่มักจะรายงานสถานการณ์ในทวีปเอเชีย ซึ่งเหตุการณ์ที่โคราชครั้งนั้นเนี่ย
จากผู้เสียชีวิต ยี่สิบเก้า ศพบาดเจ็บอีกมากกว่า ห้าสิบ รายในพื้นที่ สี่ จุด
จนนำมาซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือเหตุการณ์ครั้งล่าสุดครับ
ก็พร้อมใจกันขึ้นพาดหัวเป็นหน้าหนึ่งเลยนะ
ข่าวนี้ยังเป็นข่าวแรกที่ขึ้นในหน้าเพจนะฮะ

ขณะเดียวกันนะครับผู้นำหลายประเทศต่างออกมาแสดงความเสียใจ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้

ดิฉันตกใจที่ได้ยินข่าวที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ในประเทศไทย
ดิฉันขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกคน
และส่งความห่วงใยไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย
สหราชอาณาจักรยืนหยัดเคียงข้างไทยในช่วงเวลาอันน่าหดหู่นี้
ทวิตข้อความแสดงความเสียใจต่อเหตุกราดยิงในจังหวัดหนองบัวลำพู

ข่าวอันน่าเศร้าสลดในประเทศไทยเป็นเรื่องที่ไม่อาจจะทำใจได้
ชาวออสเตรเลียทุกคนขอแสดงความห่วงใยและความเศร้าเสียใจ ต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้
ขณะที่เพจเฟซบุ๊กสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
โพสต์แถลงการต่อเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในจังหวัดหนองบัวลำพู

สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
สะเทือนใจอย่างยิ่งต่อเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในจังหวัดหนองบัวลำพู
เรายืนหยัดเคียงข้างพี่น้องชาวไทย
และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อผู้ได้รับบาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
รวมทั้งครอบครัวของพวกเขา
ได้ร่วมประนามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

นายกูแตเรสรู้สึกช็อกและเสียใจต่อเหตุกราดยิง

และขอให้ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหายโดยเร็ว

สหรัฐอเมริการู้สึกตกใจกับเหตุกราดยิงที่เกิดขึ้นครั้งนี้ด้วย